เล่นสนจนได้เรื่องตกลงไป ตกลงไปในบ่อ

อุ้ยอุ้ย อุ้ย โดนสวบแน่

ใช่ไหม

ไม่

ไอ้เจ้าตัวเนี้ย

แอมไฟแจงกิวแอมยู

ปราดเปรียวนะจราเข้ ว่องไวเลยค่ะ

ถึงวินาทีนั้นจราเข้มันกินหมด

ลูกศรเหลืองคือตัวเงินตัวทองนะคะ ครับ

แล้วพุ่งมาแล้วเตรียมแล้ว

คุณชิสากรี๊ดกรี๊ดคอแตกเลย

ลูกนี้ไม่โดนครับกรรมการเช็ค

ใช่หวาดเสียวทั้งสนาม

ไม่โดนแบบนี้กรรมการไม่ให้ลูกจุดโทษครับ
นี่เลยค่ะช็อตสำคัญนะคะ

ล็อกอยู่

นี่แหละเขาเป็นอะไรของเขา

คุณผู้ชมฮะเรื่องของเรื่องสุดท้าย
เนี่ยหลายคนตั้งข้อ
สังเกตว่าแล้วตัวเงินตัวทองล่ะ
มันไปไหน มันรอด ไหมในเมื่อตกลงไปในบ่อจระเข้ไม่ได้ มีตัวเดียวมันยังไง

สรุปนะครับว่าปลอดภัยเพราะเจ้าของคลิปเขามาตอบแล้ว
ปลอดภัยดีสามารถเอาตัวรอดออกจากบ่อจราเข้ตรงนี้ได้ครับ

คิดว่านะเพราะว่าสุดท้ายเนี่ย
คุณเจ้าของคลิปเนี่ยก็ไม่ได้เดินตามเข้าไปถ่ายในบ่อจริง
เพราะว่าถ้าเดินตามเข้าไปในบ่อตัวเงินตัวทองรอดครับ

คุณคิดได้ยังไงว่าคนจ่ายกิฟต์จะต้องลงไปในบ่อ

ถ้าเป็นคุณอาจจะใช่แต่คนอื่นเขาไม่ทำ
เออเขารู้ว่าอะไรควรไม่ควร
หัวจะปูตกลงก็ลุ้นกันมายาวนาน

จริงน่าจะไปบอกเจ้าของบ่อเขานิดนึงนะ
แต่เออไม่รู้มีอะไรผิดปกติลงไปอะไรอย่างนี้
อาจจะต้องแจ้งเขาหน่อยนิดนึงนะคะ